เงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้

ราวดังก็ขยายผลไปหลายจังหวัด

นครพนมก็พบเรื่องของการทุจริตเหมือนกัน
เพราะว่ามีผู้เสียหายห้าร้อยกว่าคนเลยนะคะ
โดยศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งในชุมชน
ที่ตำบลนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม

เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องของการทุจริต
โครงการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาส

ทีนี้ไปคุณผู้ชมไปเจอหลักฐาน
มีผู้เสียหายเป็นชาวบ้านห้าร้อยหกสิบสี่คน

แล้วมากที่สุดเนี่ยนะเจอในพื้นที่อำเภอนาว่า สองร้อยเจ็ดสิบ คน
แล้วก็ที่อำเภอนาธมอีก๑๔๐คน
ที่นครพนมเนี่ยโอ้โหมีรูปแบบวิธีการ
แล้วก็ชาวบ้านก็แอบถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วย
นี่ไงที่บอกว่าเป็นการแอบถ่ายคลิป

หลักฐานชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้เป็นผอโรงเรียนโรงเรียนนึงเนี่ยนะ
ในพื้นที่ที่ตำบลหนองสนที่อำเภอนาธม

คือให้ชาวบ้านบอกว่าฉันได้รับเงิน
อันนี้ถือว่าเป็นการสนับสนุนการกระทำผิด
ซึ่งก็จะต้องมีการตรวจสอบการเร่งดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายด้วยนะคะ คือจริงๆชาวบ้านอาจจะไม่ได้รับเงินหรือว่าได้รับเงิน
ครบแต่พอคนนี้มาบอกชาวบ้านช่วยบอกหน่อยบอกว่าได้รับเงินแล้วรับเงินครบแล้วแต่ชาวบ้านบอกก็มันไม่ได้รับเงินจะให้พูดอย่างนั้นได้ยังไง
ซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการปปทก็เปิดเผยนะคะ
พอตรวจสอบแล้วก็พบว่าทุจริตหลายจังหวัดในภาคอีสาน
ส่วนที่นครพนมพบว่ามีการทุจริตจริง
เพราะว่าการเบิกจ่ายเงินงบประมาณปี หกสิบ เนี่ย
มีการเบิกจ่ายทั้งหมดหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ตามระเบียบจะมีการเบิกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านที่เข้าหลักเกณฑ์
ตามความเหมาะสมรายละประมาณ สามพัน บาท
แล้วก็ช่วยได้สองครั้งก็คือ หกพัน บาทต่อปี
แต่ข้อเท็จจริงพอไปตรวจสอบปัญหาก็พบว่า
อ้าวชาวบ้านบางคนเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับ
บางคนไม่ได้รับเลยแล้วก็บางคนก็ได้รับบางส่วน

มีการเบิกจ่ายเงินไปจากโครงการครบแล้ว

ถ้าเกิดจ่ายไปครบแปลว่าชาวบ้านทุกคนก็ต้องได้ครบ

ดังนั้นค่ะก็เลยทำให้มีชาวบ้านเนี่ย
ที่เป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายมากกว่า ห้าร้อย คนนะคะ
ทางปปทก็เลยจะต้องเร่งดำเนินการเอาผิดตามอำนาจหน้าที่
แล้วก็ยืนยันด้วยนะใครเกี่ยวกับเรื่องนี้โดนขั้นเด็ดขาด
คือตอนนี้ก็ตรวจสอบหลายภาคแล้วนะฮะ
อันนี้ทางภาคอีสานใช่ไหมก็ขยายวงออกไป
ภาคเหนือเขาก็มีความพยายามตรวจสอบในแปดจังหวัดที่รับผิดชอบ
เชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพยาวแพร่น่านแล้วก็แม่ห้องศร
ก็พบแล้วนะเชียงใหม่พบตั้งแต่ต้นเลย
น่านเนี่ยก็น่าจะพบ การทุจริตนะครับ
ดังนั้นได้ตั้งชุดอนุกรรมการไต่สวนไปแล้ว
ที่เชียงรายจากการตรวจสอบพบเข้าข่ายแต่ยังไม่ชัดเจน

ถ้าลงทางใต้ดูตอนนี้เขาก็ตรวจสอบที่จังหวัดยาลาเหมือนกัน
ที่ยาลาเขาบอกว่ามีการให้ทางศูนย์อาศัยทางศูนย์คนไร้ที่พึ่งไงนะ
คนไร้ที่พึ่งเนี่ยนะเขาอาศัยสถานศึกษาขนาดเล็กระดับปฐมศึกษาในอำเภอเบตง
เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยจ่ายเงินจำนวนสี่โรง
แล้วก็แจ้งกับทางโรงเรียนว่าจะเป็นการมอบทุนช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่มีฐานะยากจน
ให้ครูส่งรายชื่อของผู้ปกครองของนักเรียนมาให้พิจารณาหน่อย
มีผู้ได้รับทุนเกือบสองร้อยคน
แต่ได้รับเงินคนละแค่ หนึ่งพัน บาท
แต่ออกใบเสร็จ สองพัน บาท

ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่ง
ยืมมือของทางโรงเรียนเพื่อจะแจกเงินชาวบ้าน

จะถามว่าทางโรงเรียนที่มาช่วยลิสต์รายชื่อผู้ปกครอง

ปปทบอกโรงเรียนไม่น่าจะผิด
แต่ผิดคือศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่ง
ก็ขยายไปหลายจังหวัดแล้วนะครับ
ตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบแล้วก็พบคือ ยี่สิบสี่ จังหวัดแล้วนะครับ
เรื่องของการทุจริตยังมีของทางกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะ
เป็นเรื่องของการทุจริตเงินกองทุนเสมาพัฒนาชีวิต

เดี๋ยวความคืบหน้าเราคุยกันนะ